เมื่อวานนี้ดิฉันพูดเลยว่าจะเอากันอย่างนี้เลยใช่ไหม

ทีมงานก็ตัดต่อกันมาเก่งมากเลยนะ
เป็นการมิกยำมาเลยออสการ์แล้วก็มิสยูนิเวิร์ส

ซ้ำรอยเดิมซะอย่างนั้นนะคะ
วันนี้หลายคนเชื่อว่าช็อกโลกกันไปแล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่จะพูดถึงว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
กูรูบ้านเรากูรูภาพยนตร์อย่างคุณเต๋อนวพลเนี่ยเป็นผู้กำกับมือเยี่ยมเหมือนกัน
รวมไปถึงแฟนพันธ์แท้ออสการ์อย่างเอิร์สออสการ์
รู้สึกยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ
นี่ก็เป็นกระแสฮือฮาของเวทีประกาศรางวัลออสการ์ครั้งล่าสุด

กับการประกาศผลรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมผิดพลาด
ด้านบุคคลในแวดวงภาพยนตร์บ้านเราอย่างเต๋อ
นวพลผู้กำกับมือรางวัลแล้วก็แฟนพันธ์แท้ออสการ์
เอิร์สออสการ์ก็ได้ออกมาแสดงความคิดความเห็นเรื่องนี้ด้วยค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นบนเวทีเนี่ยเมื่อวานเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากมีการประกาศผิดและมีการประกาศใหม่นะคะมีการแชร์กันเยอะเหมือนกันในทวิตเตอร์
เพราะว่าสตีฟฮาวี่เนี่ยคือเป็นพิธีกรจากเวทีมิสยูนิเวิร์ส
หลายคนรู้กันอยู่แล้วว่าประกาศผิดไปเมื่อปีที่แล้ว
เขาก็เลยทวิตไปว่าอย่างนี้มีพวกแล้วนะมีอะไรให้วอเรนเบตตี้เนี่ยปรึกษาได้
คอมีวอเรนเบตตี้นั่นเองนะคะ อาจจะดูแลทางด้านจิตใจได้
ใช่ใช่ ส่วนเมื่อวานนี้มีอีกเหมือนกันทางเพจ Miss Universe เขาก็บอกเหมือนกันว่า แล้วกันเนาะ
ให้คุณของคนเนี่ยติดต่อเรามาเรารู้ว่าจะต้องแก้สถานการณ์แบบนี้ยังไงค่ะ
เดี๋ยวไปฟังกูรูฝั่งไทยกันบ้างว่ารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

เพราะว่าเรารู้สึกว่าอย่างการเป็นเวทีออสการ์มันมีกระแสของมันอยู่แล้ว

แล้วก็ที่ผ่านมาเขาก็สร้างกระแสในแบบที่ดี
หรือมีกิมมิกมุกนู่นนี่นี่นั่นซึ่งก็ทำได้ดีอยู่แล้ว
เป็นอะไรที่แบบตายแล้วมันเป็นอะไรที่น่าอายมาก
แล้วมันทำลายนะมันทำลายความยิ่งใหญ่
มันทำลายความทรงเกียรติของออสการ์ลง
คือหลายคนบอกว่าตั้งใจหรือเปล่าสร้างกระแสหรือเปล่า

คือเอาจริงนะออสการ์ต่อให้เรตติ้งอะไรมันจะตกบ้าง
แต่ว่ามันก็ยังเป็นการประกาศผลรางวัลนะ
ที่มีผู้ชมมากที่สุดในโลกนะฮะ
แล้วก็ด้วยความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมภาพยนตร์อเมริกา
มันไม่จำเป็นต้องมาทำอะไรแบบแย่แบบนี้

นี่มันผิดประกาศใหม่ซะอย่างนั้นเลย
แต่คือแคร์ความรู้สึกลาลาแลนด์มากเลยเมื่อวานนี้
เขาจะรู้สึกไงเพราะว่าขึ้นไปรับรางวัลแล้ว
กล่าวไปประมาณสองนาทีแล้วด้วยนะ
แต่ก็ยังดีที่เมื่อวานลาลาแลนด์เองก็คว้ากวาดไปได้หลายรางวัล
เป็นรางวัลเดียวที่เขาได้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น